คือมีหนุ่มฐานเกณฑ์คนหนึ่งค่ะอายุยี่สิบสี่ปีประสบอุบัติเหตุ
ถูกรถชนจนสลบสมองได้รับการกระทบกระเทือนกลายเป็นเจ้าชายนิทรานะคะ
คือแค่นี้พ่อแม่ครอบครัวเองเนี่ยเขาก็หัวใจสลายแล้ว
ลูกมีอนาคตอีกตั้งไกลเป็นทหารเกณฑ์ด้วยก็คอยดูแลกัน
แล้วปรากฏว่าเคราะห์ซ้ำกรรมซัดจริงนะคะเพราะมีมิจฉาชีพมาหลอกเอาเงินไปอีกค่ะ
เล่าให้ฟังก่อนว่าที่เห็นนอนอยู่บนเตียงเนี่ยคือนายทิตินันวรรณคำหรือว่าปานนะคะ
เป็นทหารเกณฑ์หนุ่มวัยยี่สิบสี่ปีชาวอำเภอแม่แจ่มจังหวัดเชียงใหม่
ปานเนี่ยประสบอุบัติเหตุถูกคนขับเบ้นพุ่งชนบริเวณถนนหน้าสวนสุขภาพมหาวิทยาลัยเชียงใหม่
ทำให้เขาสลบสมองเขาได้รับการกระทบกระเทือน
คุณหมอเนี่ยผ่าตัดสมองให้ถึงสองครั้งสองคราแล้วแต่ว่ามันไม่หายอะค่ะ
สุดท้ายปานต้องนอนเป็นเจ้าชายนิทรามานานกว่าสองปีแล้ว
ครอบครัวก็ต้องดูแลกันไปนะคะแม่เนี่ยไปกู้หนี้ยืมสินมาเพื่อจะพาลูกชายไปรักษา
อุบัติเหตุมันเกิดขึ้นตั้งแต่ หก สิงหาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ปีที่แล้วค่ะ
แต่ประเด็นก็คือว่ามันมีกลุ่มมิจฉาชีพกลุ่มหนึ่ง
ห่มผ้าเหลืองมาเลยห่มจีวอนมาเลยค่ะอ้างว่าจะมาช่วยเหลือเขา
เอาสมุดบัญชีธนาคารของผู้ป่วยก็คือของปาเนี่ยนะไปเรียรายเงินบริจาค
แต่พอได้เงินมาปุ๊บถอนเงินออกไปจนหมดเกลี้ยงเลยค่ะ
ไม่เหลือแม้แต่บาทเดียวแล้วหนีไปเลยยิ่งทำให้ครอบครัวเนี่ยลำบากหนักกว่าเดิมอีก
แต่ว่าล่าสุดเห็นบอกว่าตำรวจจับตัวคนร้ายได้แล้วนะคะ ใช่ครับ
ทางด้านของนางพัทรัฐวรรณคำนะฮะอายุหกสิบสองปีซึ่งเป็นแม่ของเขาก็บอกว่า
สิบหกพฤษภาคมที่ผ่านมาเนี่ยมีคนอ้างตัวเป็นพระ
ก็นุ่มนุ่งผ้าเหลืองมาแหละนะฮะบอกว่าเนี่ยนะ
ทราบข่าวของน้องแล้วรู้สึกว่าสงสารอย่างมากเลยอยากจะช่วยเหลือครับ
หลังจากนั้นกลุ่มมิจฉาชีพกลุ่มนี้มีผู้ชายสี่คนหนึ่งในนั้นก็เป็นพระหนึ่งรูป
เดินทางมาด้วยรถตู้ไปเยี่ยมถึงที่บ้านเลยนะทำพิธีสวดมนต์ให้
สอบถามสารทุกข์สุขดิบเป็นยังไงอยู่ยังไงอาการเป็นยังไง
สุดท้ายขอดูสมุดบัญชีครับแล้วก็บัตรประชาชนของนางพัทรรัฐ
อ้างว่าเดี๋ยวจะนำไปเปิดบัญชีเพราะว่ามีญาติโยมกับลูกศิษย์เยอะมากเลย
เดี๋ยวจะให้ญาติโยมกับลูกศิษย์นั้นช่วยโอนเงินมาช่วยเหลือน้องปานอีกทางหนึ่ง
แล้วก็จะสร้างห้องปลอดเชื้อให้ด้วยออกอุบายครับ
ให้แม่เขาเนี่ยไปหาช่างก่อสร้างที่รู้จักแล้วก็ไปสั่งวัสดุอุปกรณ์ไปทำด้วยนะครับ
ต่อมา ยี่สิบแปด พฤษภาคม กลุ่มมิจฉาชีพนำสมุดบัญชีที่มีคนใจบุญบริจาคเงินมาแล้ว
มาช่วยลูกชายเนี่ยมาคืนให้นะฮะตัวของแม่เองก็ไม่เอกใจครับ
หลังจากนั้นสองสามวันผ่านไปตัวคนเป็นแม่เอาสมุดบัญชีไปเช็คยอดเงินกับธนาคาร
รู้ว่าเป็นสมุดบัญชีปลอมเพราะไม่สามารถทำรายการอะไรได้
โดยเมื่อเช็คกับธนาคารยอดเงินกับสมุดบัญชีจริง
รู้ว่าเงินนั้นถูกถอนออกไปเกลี้ยงบัญชีเหลือเงินให้เพียงหนึ่งหมื่นกับสี่พันบาทเท่านั้น
ธนาคารก็เลยอายัดสมุดบัญชีดังกล่าวเอาไว้นะครับ
ตรวจสอบเพราะว่ากลุ่มมิจฉาชีพถอนเงินในบัญชีไปสองครั้งรวมเกือบหนึ่งแสนบาทนะครับ
โอ้โหสุดท้ายก็ช้ำใจมากเลยนะครับ
ไปแจ้งความไว้ที่สพแม่แจ่มเมื่อวันที่สามสิบพฤษภาคมที่ผ่านมา
เหตุการณ์นี้สร้างความเด็บร้อนให้กับเธอกับลูกชายเป็นอย่างมาก
เนื่องจากว่าเงินบริจาคที่ผู้ใจบุญมอบให้นั้นมันคือค่ายาค่าอาหารเสริม
ค่าเดินทางไปหาหมอรวมทั้งตอนนี้ต้องแบกรับเรื่องของหนี้
ที่เธอไปสั่งค่าวัสดุก่อสร้างในการที่จะไปสร้างห้องปลอดเชื้อให้กับลูก
ตามที่กลุ่มมิจฉาชีพแอบอ้างแล้วก็สั่งให้เธอนั้นไปซื้อของมา
ตอนนี้เป็นหนี้ไม่มีเงินจ่ายแล้วเงินก็เหลือเพียงหนึ่งหมื่นกับสี่พันบาทเท่านั้นเองครับ
อันนี้แกไปเซ็นใบไม่บอกว่าเซ็นไว้เผื่อแกไปแล้วเธอเกิดแม่จะจ่ายตังค์ที่เขาโอนมาเฮ้อแม่ก็เฮ้อไปเบิกเจ้าหน้าที่ธนาคาร มอบอำนาจไว้เฮ้ยเนาะ แล้วก็เอามาเซ็นเซ็นแล้วก็มันว่าแม่เซ็นนี่ตัวแม่กับหมูมันจ่ายเซ็นแม่ก็เซ็น
ครับผม สี่สี่หมื่นเจ็ดพันดอกมีแหมดอก
นางพัทรรัฐก็บอกนะคะว่าทุกวันนี้เนี่ยลำบากมาก
เพราะว่านอกจากที่จะต้องดูแลลูกชาย

พ่อเธอเองก็พิการหูหนวกด้วย
คือคนเดียวรับทั้งสองทางเลยนะคะ
ลำพังเงินเบี้ยผู้สูงอายุของเธอกับพ่อ

ค่ารักษาค่าอยู่จะดูแลกันยังไง
ซึ่งล่าสุดค่ะอาการของลูกชายก็กลับมาซุดอีก

มีอาการกระเพาะปัสสาวะติดเชื้อด้วยนะคะ
เลยอยากจะขอผู้ใจบุญช่วยต่อชีวิตให้กับลูกชายเธออีกครั้งได้ไหม
ตอนนี้เธอเปิดบัญชีใหม่แล้วเป็นของเธอเองจริง
เป็นบัญชีธนาคารกสิกรไทยสาขาแม่แจ่มนะคะ
ชื่อบัญชีก็คือชื่อเธอนั่นแหละนางพัทรรัฐวรรณคำ

ที่เราขึ้นให้หน้าจอนี้ แคปหน้าจอเลยหรือว่าเอามือถือถ่ายไว้ช่วยครอบครัวนี้หน่อยนะครับ

ครอบครัวคนขับรถเบนท์ที่ชนลูกชายเธอเมื่อสองปีที่แล้วเนี่ย

เพราะตอนนี้ลำบากมากจริงเป็นหนี้หัวโต
อาการก็ซุดอะไรก็ไม่เสร็จสักอย่างต้องดูแลอยู่คนเดียว